เสียงรถด่วนค่ะบุหวนสุไทยโถโถโถโถอย่าตกใจไปค่ะคุณค่ะ
เพราะวันนี้ค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่โซโรและทำนายไทยรัฐค่ะ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ทั้ง สาม กองกับการ Pick a Deck นั่นเองนะ
เพียงแค่คุณใช้หัวใจดวงใหญ่มากของคุณเองสื่อสารนะคะ แล้วไพ่ก็จะบอกคุณค่ะว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ค่ะเป็นอย่างไร
ถ้าคุณยังโสดและยังเหงาอยู่ค่ะ วันนี้ค่ะ จะมีรถด่วนขบวนสุดท้าย
ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอีกหรือไม่ค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
และไพ่สามกองนะคะเอาใจคนโสดวัยโจวัยจ้าบค่ะ
กองนี้จะมีผู้หญิงสองคนนะคะที่อยู่หลังไพ่โอ้โหเป็นการสื่อสารอย่างดีว่า
คุณไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ มีคนโสดนะที่อายุ สามสิบ บวก
หลายๆคนค่ะ อยู่เคียงคู่คุณตรงนี้แล้ว
ถ้าเกิดคุณคิดว่ากองนี้ดึงดูด เก็บกองที่หนึ่งไว้ในใจนะคะ
แล้วก็อธิษฐานจิตให้ดีค่ะ สื่อสารกับไพ่เอมมี่ให้มากที่สุด
ตาของเราที่เราอาจจะเป็นไงคะ ตาฝ้าตาฟางแล้วใช่ป่ะ
วันนี้ค่ะตาดวงนี้ค่ะจะสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมาเลย
จะมาสื่อสารกับคุณค่ะว่า คุณจะมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณได้หรือไม่
สำหรับกองนี้ค่ะน่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะ
สำหรับวัยใหญ่นะคะที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะ
กองนี้ก็จะเป็นกองที่เขาเรียกว่าเราแสดงออกนะ
แล้ววันนี้ค่ะเรามีสามกองให้ทุกคนเลือกแล้ว หลายๆคนน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมนะคะ ขอเลยค่ะ ทวยเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ต้องได้แล้วนะคะ

สำหรับกองแรกค่ะ คุณขาคนโสดที่อายุ สามสิบ ปี
บวกๆขึ้นไปที่ยังเหงาและยังไม่มีใครค่ะ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ โดยให้ไพ่สำรับนี้สื่อสารกับคุณว่า
ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่นะคะ วันนี้เอมี่จะไปอย่างช้าๆ
เพราะไหนๆความรักเราก็มาช้าแล้วอะเราพูดช้าอีกนิดนึงมันจะเป็นไรไปใช่ปะ
เฮ้อไหนดูหน่อยค่ะ คุณคะ โสดแบบไหนคะ ตัวคุณเองเนี่ย
พลังงานไพ่จะสื่อสารกับเรานะคะ ก็ไม่แปลกใจหรอกที่โสดอะ
เธอเอ๋ย ดูนะ วางเป็นโค้งๆนิดนึงนะคะเผื่อบางคนสายตาเอียง
เออเราจะได้มีเขาเรียกว่ามิติอะควีนถือดาบใบแรกมา
หลายคนนะคะดูเหมือนกับว่าชอบคุยแหละสื่อสารเก่งพูดเก่ง
คุยได้ค่ะ แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่แค่คุย แต่ฉันจะไม่แบบพัฒนา
ถ้าฉันไม่ชัวร์นะคะโอ้โหกองนี้แบบ ขอเปิดก่อนนะ
เพราะรู้สึกว่ายิ่งเปิดยิ่งแถวนี้ไม่มีทิชชู่ด้วยนะคะ
เราอยากจะซับน้ำตาให้กับคุณจริงๆ ที่คุณยังโสดอยู่ค่ะ
ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะคุณยังจบเรื่องในอดีต
จบปัญหาและจิตใจของคุณเองไม่ได้เสียที
คุณคุยได้ แต่คุณยังแบบกล้ากลัวกลัว

คุณขาเขาไม่ใช่ทีวีนะคะ ที่คุณจะดูไปก่อน โอเคปะ
เขาเป็นคน ดังนั้นคุณต้องคุยดูไปก่อนได้
แต่คุณก็ต้องพัฒนาสารต่อกับเขาด้วย
ปัญหาหลักๆของคุณคืออะไรคะ?
คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่คุยแต่แบบไม่เอา

กองนี้ไม่เหงาเลยอะ คุณเป็นคนโสดที่แบบโสดรวยมุกเสี่ยว

แต่ที่คุณยังโสดอยู่ตอนนี้จริงๆเป็นเพราะตัวคุณเองยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจดังนั้นวันนี้ค่ะเรารู้ background พื้นฐานของคุณเอง
แล้วเนาะเราจะมาดูซะหน่อยสิว่า แล้ววันนี้คนโสด อายุ สามสิบ บวกๆอย่างเราเราเนี่ย
รถด่วนขบวนสุดท้ายเขาจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราอีกไหม
ความรักของคุณค่ะ คุณจะมีใครผ่านเข้ามาไหม

นี่ครึกครื้นขนาดนี้แปลว่าอะไรคะ?
บอกเลยนะ คุณมีแน่นอนนะคะ
และเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ เด็กกว่าคุณก็ได้
หรือเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแล้วมีลูกติดก็ได้

เป็นอิทธิพลของความสุขสมหวังในชีวิตจริง
ชัดเจนมากค่ะ เรากล้าพูดเลยนะ คนโสดกองนี้ค่ะ

คุณจะเจอรถด่วนขบวนสุดท้าย เขาจะมาอย่างไรคะ?
เขาจะมาหรือคุณจะได้เจอบุคคลนี้อย่างไร
เวลาหัวเราะแบบนี้เรารู้สึกแบบ ฉันชนะใช่ปะ
เราเหมือนเอาใจสาวโสดไปด้วยหนุ่มโสดไปด้วยนะคะ
การเข้ามาของบุคคลนี้ค่ะ ตลกไหมไม่ตลกนะ
ป่ะพอเปิดอิทธิพลใหม่ของคุณอะเป็นสองเหรียญนะคะ

การที่คุณเปิดใจแล้วคุณจะเจอได้จากไหน

คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มองว่าอะไรคะ
ไม่เอา ถูกป่ะ ก็เราโสดมาขนาดนี้แล้วอะ

แต่ณวันนี้ค่ะไพ่ได้สื่อสารออกมา
บอกเราเรียบร้อย เขาคนหนึ่งที่คุณเคยเจอมาก่อน

อาจจะไปสร้างครอบครัวของเขาสร้างชีวิตของเขา

ที่คุณกำลังจะได้เจอคนเก่าๆ กลับเข้ามาในชีวิต
เจอในเหตุการณ์ไหนเหตุการณ์ที่คุณคลุกคลีประจำ
เช่น ไปงานสัมมนาไปงานเลี้ยงอะไรแบบนี้
หรือไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนก็ได้
หรือในช่วงเวลาที่คุณกำลังเจอปัญหาและอุปสรรคบางอย่าง
คนคนนี้ก็กำลังจะเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ
เช่นเวลาคุณขับรถไปที่ไปริมถนนใช่ไหม
แล้วอยู่ดีๆก็เออน้ำมันหมดหรือยางแบน
อยู่ดีคุณก็เจอเพื่อนคุณคนนี้ค่ะ กลับมา
ขับมาข้างๆ แล้วก็คุ้นๆหน้าว่า เฮ้ย ใช่เธอหรือเปล่า
ใช่เขาลงมาช่วยคุณแบบนี้เลย spark ได้แน่นอน

แล้วจะทำอย่างไรนะคะที่จะให้คุณได้เจอกับรถด่วนขบวนนี้
เราต้องไปคิดเยอะๆก่อนนะแต่ลองดูหน่อยนะ
ทำอย่างไรคะคนรอบข้างค่ะเพื่อนสังคมของคุณเอง
ครอบครัวของคุณเอง กองนี้นะ ถ้าคุณโดนคลุมถุงชนเนี่ย
ดีมากๆเลยอะจริงๆ คือมันเหมือนกับ
คุณต้องไปเจอในสถานที่ของคนพลุกพล่าน
ก็ได้ แต่ตัวคุณเองเป็นไงคะ ไม่ไปขี้เกียจขี้เกียจซื้อชุด
ก็ไม่ได้เจอเสียทีไหนๆมันจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะ
ขึ้น บี ที เอส ตามกันไปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่ง
และเราชัดเจนนะคะ คุณเจอแน่นอน เจอที่ไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง The Star ขึ้นมาค่ะ เราบอกเลยคุณคนใกล้ชิดคุณชอบคุณจริง ๆ
เนี่ย ถ้าอยู่ใกล้ๆจะขอมาตีสักนิดนึงเลยทำไมไม่เอาอะคะ
คนใกล้ชิดของคุณเองอะเพราะอะไรอะกองเนี้ย
เพราะคุณไม่เอาจริง ๆ คุณเก่งอะทำไมฉันต้องมาแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวด้วย
หลาย ๆ คนคิดแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ เรากลับมาจุดเริ่มต้นก่อนบอกว่า
คุณมีเกณฑ์ที่จะมีรถด่วนขบวนสุดท้ายผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะ
แล้วก็มาแบบอยู่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อนแล้วคนรอบข้างที่คุณคุ้นเคยนั่นแหละ
สิ่งที่คุณจะรู้ค่ะว่าไอ้คนนี้แหละเป็นรถด่วนของฉัน
พูดแล้วก็หิวเลยนะคะรถด่วน แหมมีเจ้าไหนอร่อยนี่บอกกันเลยนะเนี่ย
ภายในนะคะ หก เดือน โอ้โห จะบอกว่า หก เดือน หก สัปดาห์ก็ประมาณ อะ
สองเดือนถึงหกเดือนหลังจากนี้ค่ะ พลังงานไพ่ชัดเจนมากๆเลย
คุณกำลังจะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องบางอย่างของชีวิต
ย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยนะ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไปเล่นอะไรคะโรลเลอร์เบลดโอ้โหตายแล้ว นี่ฉันยกตัวอย่าง
กีฬาอะไรก่อนนะอะประมาณนี้นะ หรือบางคนอาจจะได้ย้อนกลับไปยังวันเก่าวันวานนะคะ
บางคนอาจจะไปอะไรคะเออไปดูคอนเสิร์ตยุคแบบ เก้าสิบ ยุค แปดสิบ อะไรแบบนี้
ยุค เจ็ดสิบ ก็ได้ถูกป่ะ มียุคอะไรอีกเนี่ยเกิน หกสิบ นี่ต้องยุคอะไรก่อนนะ
คือมันเหมือนกับถ้าคุณได้ย้อนวันวาค่ะ ไปเต้นลีลาศอ่าคุณอาจจะได้ไป spark joy กับใครสักคนหนึ่งในนั้น
การกลับไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะไปแล้วคุณจะเจอปังมากเลยนะกองเนี้ย
ถ้าคุณได้เจอเขาแล้วค่ะ คุณควรทำอย่างไรดีคะ ให้รถด่วนเป็นอะไรคะ เป็นรถของเรา
มันไม่ด่วนหายไปนะ มันหยุดที่เราค่ะ รถด่วนคันนี้ต้องหยุดที่เรา
โตหน่อยนะคะ โต คือเราโตแต่อายุไม่ได้เนาะเราต้องโตทั้งความคิด พลังงานจิตวิญญาณ
เราต้องรู้สึกเลยว่าฉันเนี่ยพร้อมที่จะศึกษาความสัมพันธ์กับคนคนนี้แบบจริงจังแล้ว
คุณต้องมีความร้ายนิดนึงค่ะ เวลาคุณเจอกับคนคนนี้นะ อย่าไปบอกอะไรเขาหมด
อย่าเป็นคนควีนดาบคืออย่าเก่งทุกเรื่องต้องอ่อนโยนบ้างนะคะต้องบอกว่าอุ๊ยเธอเรา
เปิดขวดน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเล็บเราหลุดเออต้องมีการออดอ้อนนิดนึง
แล้วพอคุณคุยค่ะ มันไม่ได้ก็ต้องได้แล้วว่ากองเนี้ย นี่ถ้ากองเนี้ยคุณได้นะ บอกเราเลย
ที่นี่ค่ะทำนายไทยรัฐนะคะ คุณเจอแล้วพอคุณคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะเราบอกเลยว่าการคุยกันของคุณกับเขา
มันเป็นการปรับตัวเหมือนคุณแบบศึกษาในเรื่องของการงานอาชีพของคุณอะคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้
ค่อยๆ ปรับพฤติกรรม เขาเปลี่ยนไปแล้ว คุณก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน การเจอกันครั้งนี้จะทำให้คุณเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมีอิสระ
ไม่ได้อยากจะควบคุมอีกฝ่ายเท่าไหร่ มันจะเป็นความสัมพันธ์อารมณ์คล้ายๆกับเชิงคู่ขนานเนาะ หาทางบรรจบกันยาก
แต่พลังงานกองนี้นะคะ คุณบรรจบกันแน่นอน เพราะคุณจะมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือคุณ
แล้วแอบดูให้คุณหน่อย เพราะคุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐนะคะ คุณเลยได้อะไรที่ละเอียดขนาดนี้
บางที่นะ ดูยังไม่ละเอียดขนาดนี้เลย ละเอียดกว่านี้ก็ต้องอะไรคะ ผงแล้วค่ะ ผงอะไรก่อนเอมมี่
นี่เราเน้นหนักมากเลยนะ คุณคะ หลังจากนี้นะ ให้เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเล็กน้อย
เล็กน้อยคืออะไร ไม่ใช่ว่าแบบจากเดิมอะเราหูใส่เสื้อเรียบร้อยมากๆ เราจะไปใส่อะไรเกาะอกไม่เอานะ
มันต้องดูเข้ากับไลฟ์สไตล์เราด้วย แต่การเปลี่ยนเล็กน้อยคือ สมมุติไม่เคยทำสีผมค่ะ
คุณอาจจะทำสีผมก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าการทำสีผมเนี่ยมันเยอะเกินไป ติดกิฟต์ ดูน่ารัก มีที่คาดผมหน่อย ดูเก๋ไก๋นะคะ
มีมงกุฎแสดงว่าที่ศีรษะของคุณนะคะ หรือช่วงใบหน้าของคุณเอง จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งอะมาหลงคุณได้หัวปักหัวปั๊ม
แล้วเขาก็จะอยากที่จะหยุดรถด่วนขบวนนี้ไว้ที่คุณนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมเลยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งกองนี้นะคะ
สำหรับหัวข้อคนโสดอายุ สามสิบ ปีบวกบวกบวกขึ้นไปที่ยังเหงาอยู่ คุณจะมีรถด่วนขบวนสุดท้ายผ่านเข้ามาในชีวิตอีกไหม
และแน่นอนนะคะว่านี่คือภาพรวมสำหรับพลังงานของเพื่อนๆกองที่หนึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นใช้วิจารณญาณด้วยก็แล้วกันนะคะ
สำหรับคนโสดอายุ สามสิบ ปีบวกๆขึ้นไปที่คุณยังเหงาค่ะ แน่นอนว่าคุณที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งคุณมีแน่นอนค่ะ
สำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่สองกับหัวข้อคนโสดอายุ สามสิบ บวกบวกขึ้นไปนะคะที่ยังเหงาและยังไม่มีใครคุณจะได้มีรถด่วนขบวนสุดท้ายผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอีกหรือไม่มาให้ไพ่ทำนายกัน
คนน่าจะลุ้นนะเอมี่ก็ลุ้นไปด้วย มาดูกันสิคะว่ากองนี้ค่ะ คุณคะคุณเป็นคนโสดรุ่นใหญ่แบบไหนคะในตอนนี้นะ
พลังงานไพ่ที่ต้องการจะมาบอกเรา ยังมีเรื่องของการงานอาชีพเที่ยวไหนเที่ยวนั่นเป็นคนที่มี เขาเรียกว่ามีมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนหนึ่ง
เป็นคนโสดที่แบบเครียดกับความรักด้วย คุณเป็นคนโสดที่น่าจะมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะ และชอบคิดถึงเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตอย่างมากเนาะ

ไว้วางใจนะแต่มันเหมือนกับว่าค่อนข้างระแวดแล้วก็ระวังอย่างมากเป็นคนชอบสั่งนะคะชอบควบคุมชอบสั่งและเป็นคนที่รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะมันเกิดขึ้นมาเยอะมากๆเลยดินน้ำลมไฟเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้มันมีอะไรนะมาให้เราต้องจัดการทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีฉันเลยปวดหัวฉันเลยไม่อยากยุ่งกับความรักความโสดของคุณมันเลยบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยอยากมีงานที่ดีที่มั่นคงมากกว่าอยากเติบโตอยากมีตำแหน่ง
มีแมวสักตัวมีน้องหมาสักตัวมีนกสักตัวพอใจแล้ว บางคนบอกว่านี่เอมมี่เราแค่ปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้แค่นี้
แต่วันนี้ค่ะ เราต้องมาดูกันเลยค่ะ

สำหรับคนโสดอย่างคุณค่ะ สามสิบ บวกบวกขนาดนี้แล้ว
จะมีรถด่วนขบวนสุดท้ายเข้ามาหรือไม่
ให้พลังงานไพ่บอกกันดีกว่า

เธอจ๋าจะไปควบคุมอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้แบบนี้ กองนี้ไม่เอา
โอ้โห ฉันไม่เอาดีกว่า
ฉันขอไปจากตรงนี้ที่ฉันยืนอยู่ดีกว่า
ถ้าฉันไม่ได้จีบใคร ฉันไม่ได้เจอใครแบบจริงจังอะ

เราบอกเลยนะคะ กองนี้นะ คือเราอยากให้คุณได้มี
เรายังเราต้องยืนยันคำเดิมว่าเราอยากให้คุณ

ถ้าคุณยังเลือกที่จะอยู่กับที่

คุณมียาก เพราะว่าจิตใจเราอะ
มันไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร
ทีนี้ค่ะ เวลาคุณอยากจะเปลี่ยนแปลง
หรือปรับเปลี่ยนเพื่อใคร คุณดันเอาปัญหาไปด้วย

แล้วถ้าฉันกำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น

ดังนั้นวันนี้ค่ะ กองนี้นะมียาก
ฉันขอมีเงินมีงานดีกว่าไม่อยากมีแฟน
นอกเสียจากว่าคุณต้องจบจากเรื่องอะไรบางอย่างก่อน

คุณต้องเป็นคนที่มีอำนาจมากๆได้ดีอย่าลืมกันนะคะทุกคน

คุณห่างเหินจากคำว่ารักไปมากแล้ว
คุณไม่รู้เลยค่ะว่า ความรักมันมันเป็นอย่างไรนะคะ
ความไว้ใจ การปรารถนาที่จะมีใครสักคนหนึ่ง

มันยังมีอยู่ไหมบนโลกใบนี้

คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการอะไรเยอะมากๆก็ได้

แปลกจากคนอื่นอย่างมาก มันเลยทำให้คุณโสด

เพื่อนคุณนะอาจจะมีแฟนเยอะแยะแล้วแหละ
แต่ฉันยังโสดแล้วไงใครแคร์

นอกจากเราเลือกแล้วเรายังโฟกัสหมกมุ่น
หมกมุ่นกับอะไรคะ ปัญหาและอุปสรรค
มีไม่ดีไม่เอานะคะ มีก็ไม่ดีอยู่ดี
เห็นไหมเพื่อนคนนู้นคนนี้มีแฟนแล้วทะเลาะกัน
โอ๊ยเหนื่อยเราก็เลยเป็นไงฝังมันเข้าไปเรื่อยๆ
หลังจากนี้เปลี่ยนค่ะ เลิกคิดได้แล้ว
กองนี้ค่ะดูจะมียากเนอะ
ว่าต้องทำอย่างไรถ้าอยากจะมีนะ

ถ้าคุณอยากมีเวลาคุณได้คุยกับใคร

คืออารมณ์แบบก่อนจะหาแฟนคุณต้องหากิ๊กก่อน

กิ๊กกิ๊กกักกักคุยกันไปเหมือนแบบว่าเอ้ยเธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า

อารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงไม่ให้ใครรู้
เพราะเมื่อใดที่มีคนรู้ คุณเป็นคนระวังตัว
พอมีคนรู้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เหมาะกับเธอหรอก
เราเลิกคุยเลย เราไม่ชอบ เราไม่ชอบให้ใครมาติ ถูกป่ะ
ดังนั้นกองนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณมีใครสักคนหนึ่งคุย
คุณต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าคุณเป็นคนเก่งนะ
เป็นคนเก่งทำกิจกรรมเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ
และเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานดีอยู่แล้วนะคะ

ในเรื่องของการเยียวยาจิตใจต้องบอกเลยนะ
คุณต้องให้เขาเยียวยาคุณนะคะ

พลังงานของสามถ้วยที่ขึ้นมาเขาบอกว่าเฮ้ยเราต้องสนุก
เราต้องทำให้มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์นี้

ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขาฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็จริง
แต่ฉันจะไม่กดดันเด็ดขาดแล้วคุณจะมี
รถด่วนที่ไม่มาเสียทีเป็นเพราะอะไรนะคะ
ก็ต้องยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าคุณยังอยู่กับที่
แล้วก็ยังคงรอใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา
ในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนชีวิต
มาทำธุรกิจทำนู่นทำนี่ร่วมกัน
คิดแล้วก็ต่อยอดพัฒนาชีวิตของตัวเอง
แต่ทีนี้คุณก็ยังคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองอยู่
แนวทางของคุณที่รถด่วนยังไม่มาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ
คุณค่อนข้างเป็นตัวเองสูงมากๆ
มีความเชื่อความคิดอะไรที่แบบใจคุณมันสตรองมาก

ถึงรถด่วนจะผ่านมากี่ขบวน คุณก็ไม่ขึ้น
คุณก็ไม่เอา คุณก็ปล่อยรถด่วนให้มันผ่านไป
เก้าถ้วยค่ะ คุณมีคนคุยแหละ มั่นใจเลย
แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าคุณคุยเหมือนเป็นเพื่อนเล่นอะ
เหมือนอารมณ์แบบคุยไปก่อนแบบกักไว้

เพราะพลังงานไพ่มันบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ให้ใครรู้เยอะ

ตอนนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเอมมี่แย่แล้วค่ะ
บอกไปเยอะเลยนะคะ
บอกไปเยอะเลยทำยังไงดีคะ
สำหรับใครที่มีคนคุยแล้วบอกคนอื่นไปเยอะๆแล้วนะ
Balance มันให้ได้ค่ะ หลังจากนี้ไม่ต้องไปอวดแล้วนะ
ใครรู้แล้วช่างเขาค่ะหลังจากนี้ไม่ต้องไปพูดเยอะ
ไม่ต้องไปลงค่ะกองนี้ยิ่งมีคนคุยยิ่งมีแฟน
ห้ามโพสต์เลย คุณอวดไม่ได้ โอเคปะ

เพราะอะไรนี่ไงห้าคทาขึ้นมาอีกแล้วอะ
พอคุณได้ลงไปโชว์ปุ๊บนะ รับรองคนมาแบบ
ใครกดโกรธให้คุณอะแบบว่ามันไม่ได้หรอกแก
มันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคนนั้นเหมาะกว่าคนนี้เหมาะกว่า
เออ ไม่เอา หยุดนะคะ หยุดเอาไว้ก่อน
มาดูค่ะกองนี้วันนี้นะมาดูไพ่แล้วเนี่ย
มันไม่มี อยากจะมี มูยังไง
อยากช่วยส่งเสริม อยากสนับสนุนให้กองนี้มี
บอกเลยค่ะว่าทิศทางนะทิศทาง เพื่อนต้องช่วย
อะ ยากแล้วนะ เพราะอะไร
บอกว่าห้ามให้ใครรู้ แต่เพื่อนต้องช่วย
แสดงว่าอะไรคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ
คุณสามารถกิ๊กกักกับคนใกล้ตัวได้
หรือเอาเขามาอยู่ในสังคมเดียวกับคุณได้
แต่ไม่ต้องบอกเพื่อนนะว่าเนี่ยคือคนคุย เก็ตไหม
แต่ให้ทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีที่สุด
ข้อที่สองค่ะ เวลาจะไปไหนกับคนคุย
หรือเวลาจะออกจากบ้านแต่งตัวหรือไปทำอะไรในที่ระโหฐาน
แนะนำค่ะต้องจัดเต็มนะ
ไปตลาดใส่สูท อันนั้นเต็มเกินนะ
เขาก็อาจจะทุกคนสนใจคุณแน่นอน

ยิ่งคุณเต็มที่กับสิ่งที่คุณทำเท่าไหร่
มีโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะดึงพลังงานที่ดี

ความหวังคุณมาแล้วนะ เนี่ยไพ่ The Star มีคำว่า hope อยู่ตรงนี้นะคะ ความหวังมันมี แต่ความเป็นจริง เดี๋ยวว่ากัน เห็นไหมเรา
คิดมากเลิกฟุ้งซ่านได้แล้วนะ เลิกเอาเรื่องงานมาบั่นทอนจิตใจ เลิกเอาเพื่อน เลิกเปรียบเทียบ เลิกเชื่อคนอื่น เก่งขนาดนี้ทำไมไม่เชื่อตัวเอง คุณต้องเชื่อตัวเองได้แล้ว อีกอันหนึ่งกองนี้คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะ อย่าลืมนะคะ เอมี่ย้ำเลยนะว่าเขาไม่ใช่หนังสือนะ

บวกขึ้นไปที่ยังเหงาและยังไม่มีใคร
วันนี้คุณจะได้รู้เลยค่ะว่าคุณจะได้มีรถด่วนขบวนสุดท้าย
ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอีกหรือไม่นะคะ
อายุอานามเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว
ความรักเราก็เป็นไงคะ เออ ต้องเลือกให้เยอะ
เลือกเยอะมากเป็นไงคะ ร้อยปีก็ยังไม่มีนะ
ดังนั้นมาดูหน่อยค่ะว่าคุณเป็นคนโสด แบบไหนคะกล่องนี้
โสดเผื่อแผ่ โสดเอ็นดูคนไปทั่ว

รื่อยๆอือหือ อะ
ต้องบอกว่าโสดแบบค่อยเป็นค่อยไปกับความสัมพันธ์นะคะ
กองนี้มีพลังงานของความเป็นเพื่อน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
แบบว่าถ้าเราให้เขาเขาให้เราแฮปปี้นะ
แต่มันเป็นพลังงานความโสดเหมือนกับแบบ เออ ก็แล้วแต่เธอยังไงก็ได้
แต่ว่าเราคุยกับเธอนะ แต่เราก็เด็กถือถ้วยคือฉันไม่คุยกับคนอื่นด้วย
ให้กับทุกคน โสดมีอารยะนะคะกองนี้คุณเป็นคนมีอารยะมากๆเลยคือคุยได้เรื่อยๆเอาไว้ฉันพร้อม The Hanged Man The Hanged Man จริงๆเป็นไพ่แห่งความอึดอัดใจเป็นไพ่แห่งการ
แบบหยุดนิ่งพักนะคะไม่อยากยุ่ง
โสดแบบว่าฉันขี้เกียจจะไปช่วยเหลือคนอื่น ปรับตัวเพื่อคนอื่นอะไรแบบนี้
ข้อที่หนึ่ง สำหรับเพื่อนๆกองนี้ส่วนมากแล้วนะ
คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามาจีบคุณแบบตรงๆ อึดอัดฉันไม่ชอบ
อีกอันหนึ่งคืออะไร เวลาสมมุติว่ามีโอกาสที่จะได้คุยกับใครสักคนหนึ่ง
ช่วงแรกนะ คุณจะไม่ปรับตัว คุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันคือหยิ่งอะ
อารยะเราสูงส่งไง เก็ตไหมเราก็เลยแบบว่า ทำไมฉันต้องปรับตัวเพื่อเธอด้วยเธอนั่นสิ
ต้องปรับตัวเพื่อฉัน แต่ว่าภายนอกค่ะ ทุกคนไม่คิดเลยว่าคุณเป็นคนแบบนั้น
เพราะทุกคนมองว่าคุณเป็นหกเหรียญใจบุญสุนทาน เป็นคนดีน่ารัก
ลองดูหน่อยค่ะว่าทำไมตอนนี้คุณยังโสดอยู่คะ
อายุ สามสิบ นะคะ ยังเลือกได้ ใช่ค่ะ คุณยังเลือกได้
ใครหลายคนเขาอายุอานามตั้งเยอะนะเขายังโสดอยู่เลยอะสวยแซ่บขนาดนั้น
เราก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่คุณยังโสดอยู่ชัดเจนมาก
คุณยังรักอิสระในตัวเองยังอยากเลือก ยังอยากเสี่ยง อยากทดลอง
ยังรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคู่มันยังไม่แบบสนุกยังไม่ท้าทายไม่เร้าใจมากพอ
คุณนี่อารมณ์ไพ่คือฉันกังวลดีกว่า กังวลมากๆเลยว่าชีวิตความอิสระของเรา
มันจะหายไปถ้าเกิดเราได้มีใครสักคนหนึ่งเพราะตัวคุณเองค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังในการงานด้วยนะ ในความรักความสัมพันธ์ด้วย
คุณมีความร้ายในตัวเอง ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรือดีนะ แต่ความร้ายในตัวเองของคุณนะคะ
คุณเห็นตัวนี้ไหมเออบางคนมองว่าจิ้งจก บางคนมองว่าจิ้งเหลน บางคนมองว่ากิ้งก่า
แล้วแต่มุมมองของคนเลย เพราะบางครั้งเวลาคนเข้ามาในชีวิตของคุณเองอะ
ถ้าคุณเป็นจิ้งจกคุณอาจจะกลัวไม่เอาไม่ชอบถูกป่ะ
แต่บางคนบอกกิ้งก่าเขาบอกว่าอะไรเจอกิ้งก่าได้ทองเออบางทีเราก็เอาถูกป่ะ
นี่แหละมันเป็นมุมมองของไพ่ที่บอกว่าที่คุณยังโสด
บางทีคือไอ้คนที่เข้ามาแต่ละคนอะมันยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบ
เออฉันอยากจะแบบอินไปกับเขาอารมณ์นั้น
ลองดูค่ะว่าคุณมองไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไร เป็นคนคุยเล่นๆ
ยังมีพลังงานของความแบบว่ายังคิดอยู่อะว่า
เอ๊ะ ฉันจะคุยต่อดีไหมนะ คนเนี้ยโลกบนโซเชียลกับโลกบนความจริง
มันเหมือนกันหรือเปล่า คุณยังแบบมีคำถามมีข้อสงสัยอยู่
เฮ้ยคนเนี้ยมันมีความมั่นคงจริงหรือเปล่า
ต้องการอะไรมากมายคะคุณ ไม่แปลกใจที่ยังโสดถูกป่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยส่วนตัวนะเอมี่มองว่าด้วยพลังงานไพ่อะ
คือกองนี้มันไม่เชิงว่าคุณจะไม่มีตัวเลือกขนาดนั้น
เราว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เออเจ้าชู้พอประมาณ มีอะไรแบบคุยตลอดแทบจะไม่ว่างเลย
แต่ค่ะ ด้วยไพ่บอกเลยว่า เวลามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคือคุณค่อนข้างสร้างตั้งคำถามเอาไว้เยอะ
ถึงความมั่นคงของเขา หน้าที่การงานการเงินทุกอย่างของเขาเลย
แต่ในขณะเดียวกันนะ เวลาคุณตัดสินใจเลือกคบใคร
คุณอาจจะไม่ได้ตัดสินใจจากสิ่งเหล่านี้ มันเลยทำให้คุณยังโสด
คุณคืออยากมีคนสุดท้ายของชีวิตไปเลย ฉันไม่ได้อยากคุยแล้วแบบว่า
มันก็เลยทำให้คุณรอแล้ว รอเล่า รอ

ต้องบอกก่อนนะ คุณมีได้ แต่มันเป็นการมีแบบรักสนุกไม่ผูกพัน

มีเหมือนแบบว่าคุณยังมีอะไรคาราคาซังอยู่ในใจของคุณเองลึกๆ
ถ้ากองนี้ใครมีแฟนเก่าหรือคนในอดีตอะ
เราคิดว่าคุณยังคิดถึงอะไรเดิมๆอยู่
มันเหมือนกับมีอะไรที่มันทำให้คุณแบบบั่นทอนจิตใจ
มันเลยพยายามทำให้คุณเหมือนหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ
การที่คุณจะมาโฟกัสที่ความรักกับใครคนใดคนหนึ่ง
มันเลยอาจจะต้องช้าหน่อยนะคะ หรืออาจจะต้องละเอียดอ่อนนิดนึง
ดาบค่ะปัญหาอะไรของคุณที่มันเกิดขึ้น

คนรอบข้างเรื่องการงานเรื่องครอบครัวนะดีหมดเลย
แต่พอเป็นเรื่องแฟนไม่ได้ฉันไม่ยอม

มันเลยทำให้ยิ่งแบบ ปัญหาในเรื่องของการมีแฟนของคุณเองอะ

ไพ่ยังบอกเลยค่ะว่าจริง ๆ มันไม่เชิงว่าคุณจะไม่มีขนาดนั้นนะ
แต่มันเหมือนคุณไม่มั่นใจดีกว่าว่าคุณจะมีไหม
เชื่อมั่นเลยค่ะกองนี้ต้องมีคนคุย
คือไม่โสดสนิท ต้องโสดแบบมีใครบางคนที่อยู่คลุกคลีวงในกับคุณเอง

แต่ว่าคุณเอาเรื่องงานมาอ้าง เอาเรื่องภายนอกมาอ้าง
ดังนั้นกองนี้ถ้าเกิดคุณเจอคนที่พลังงานใกล้เคียงกับคุณมากๆนะ
อาจจะทำงานใกล้เคียงกันก็ได้ หรือว่าอยู่ในสังคมใกล้ๆกัน
เจอกันเพราะมีเพื่อนแนะนำก็ได้
ก็ต้องบอกค่ะว่าถ้าคุณตัดในเรื่องของปัญหาระหว่างกันและกันได้

แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอมมี่เราอาจจะเป็นแบบพลังงานอีกส่วนหนึ่งอะ
ที่มันไม่มีใครเลย โสดสนิทไม่มีแม้แต่ใครสักคนหนึ่งที่ฉันคิดขึ้นมาได้
กองนี้ค่ะ ไปเปลี่ยนตัวเองซะ

บางคนบอกว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนอะไร
ไปเถอะย้ายงานย้ายบ้านนะมีเกณฑ์เจอ
เปลี่ยนรถ เปลี่ยนเบอร์มือถือ

ห้องนอนของเพื่อนๆกองนี้

เห็นไหมหมอดูใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะคะ

มีเศษเหรียญเยอะแค่ไหน

นะคะ เศษเหรียญนะ

ถ้ามีเหรียญไทยเทศอะไรก็ตามแต่

อีกอันหนึงคือของมีคมที่เมื่อกี้บอกไป
นะคะกรรไกรตัดเล็บคัตเตอร์

เข็มหมุดไปออกซะนะ

โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ

หรือการมูแบบนี้จากที่ไหนแน่นอน
เพราะคุณจะได้เจอจากที่นี่ที่เดียว

หลังจากที่คุณทำแบบนั้นปุ๊บออร่าคุณจะโดดเด่นขึ้น
จะมีคนที่เขาเคยจะแบบอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ของคุณ
และไม่ยอมที่จะชัดเจนกับคุณเสียที

กล้าที่จะทำให้คุณเลือกเขา

ในความคิดและความสัมพันธ์บางอย่าง

บางทีคือการที่คุณทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ
คุณจะลดในเรื่องของความต้องการบางอย่าง

ไม่ได้บอกว่าความต้องการที่คุณต้องการได้อะ

แต่ความต้องการนั้นบางทีมันอาจจะเยอะเกินจำเป็น
มันอาจจะไม่ใช่แบบชีวิตของคุณจริงๆก็ได้
ดังนั้นวันนี้ค่ะเราบอกวิธีการให้กับเพื่อนๆกองนี้เรียบร้อยแล้ว
คุณก็จะได้กำลังจะได้มีแล้วแหละ
สำหรับวันนี้ค่ะคนโสดอายุสามสิบปีบวกๆขึ้นไป
ที่คุณยังเหงา และยังไม่มีใคร
จะได้มีรถด่วนขบวนสุดท้าย
ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอีกไหม
ต้องบอกนะหลายคนน่ะกึ่งๆแล้วใกล้แล้ว
แต่ถ้าคุณยังไม่มีเลยไปทำอย่างที่เอมี่แนะนำไป
และอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง

และนี่ก็คือทั้งหมดค่ะ
สำหรับหัวข้อคนโสดอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป
ที่ยังเหงาเหงาและยังไม่มีใคร
จะได้มีรถด่วนขบวนสุดท้าย

ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกัน
กับการเลือกไพ่ในวันนี้
และมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ
กับเอมมี่ได้ในทุกวันจันทร์